คุณผู้ชมที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะฝูงพึ่งบินเข้าไปทำรังในปากเนร
ใจเย็นเย็นไม่ต้องตกใจเนรเนี่ยเป็นรูปปั้นของเนรนะคะ
อะดูสิคะว่าเยอะแค่ไหนนะคะ เยอะมาก ต้องใช้คำว่ารังไหมคะ โอ้โฮ
แล้วข้างในมันมีที่ที่จะทำรังได้ด้วยเหรอ มันเข้าไปทำรังได้พี่ต้น
เข้าไปทำรังคือแบบโอ้โหฝูงใหญ่เลยค่ะเข้าไปทำรังตรงนี้
นี่คือเนรนะคะเป็นรูปปั้นเนรที่อยู่ในสวนผักของวัดล่ำช้างที่ศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
แล้วเนรที่อยู่ในสวนผักตรงนี้นะคะรูปปั้นตรงนี้แล้วโอ้โหเห็นแล้วหวาดเสียวอะ

ถ้าโดนสักตัวนะแล้วแพ้พิษพึ่งนะ เดี๋ยวมันจะลุมเอา
นะคะคือปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย

พอไหว้เสร็จปุ๊บสิ่งที่ตามมาคืออะไรล่ะ
ควันทูบควันเทียนตรงนี้แหละค่ะ

พอไปรบกวนยังไงพึ่งก็ออกมาจากรัง

ตอนนี้มีสองทางที่จะเลือกทำ
ให้เลือกค่ะทางใดทางหนึ่งก็คือ
ย้ายตุ๊กตาดินเผารูปปั้นเนมออกไปนะคะ

หรือไม่ก็ย้ายองค์ฤษีนารอดไปจุดอื่น

นี่นะคะอ๋อแต่ก็